นี่ค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลับไปหาความอบอุ่นที่คุ้นเคยนะคะ
อ้อนคะแนนเสียงจากคนคุ้นเคยด้วย
เมื่อวานนี้มีการเปิดประสัยย่อยในถิ่นเก่

พร้อมเชิญชวนคนลาดกระบังให้ตัดสินใจให้ดี

เลือกเพื่อเปลี่ยนแปลงลาดกระบัง

นี่ดรพี่เอ๊นะคะไปอ้อนไปอ้อนชาวลาดกระบัง
อีกคนนึงก็กลับถิ่นเก่าเหมือนกัน
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ไปที่ไหนล่ะ

จุฬากระจกวิทย์วัดจุฬาไง
นี่ไปที่สามย่านมิดทาวน์ย่านพญาไทยนะ
ใช่ไหมคะเขารับปริญญากันอีกใช่ไหม
ขอเสียงสนับสนุนให้กับตัวเองนะคะ

อันนี้ถ้ารวมร่างในดากอนบอลด้วย

ก็ขอโอกาสให้ตัวเองได้เข้าไปบริหารกรุงเทพมหานคร
แล้วก็พร้อมกับเชิญชวนทุกคนให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ
ใช้หนึ่งคะแนนเสียงเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่
เลือกคนใหม่ที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้ดีขึ้น

แล้วก็คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ
คนกรุงจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร